แสงสุรีรุ่งโรศท่านผู้ชมยังจำได้ใช่ไหมฮะ

อาแสงสุรีอดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
เจ้าของเพลงรักสาวเสื้อลาย

มีข่าวมาเพื่อไม่นานมานี้เอง

คือพี่บินแกไปดูคนยากไร้เดือดร้อนต่าง
บังเอิญไปเจอบ้านหนึ่งเอ้าอาแสงสุรีร้องพงร้อง
พาไปรักษาตานะต้องผ่าตัดตา นาแสงสุรีบอกโอ้ลำบากผ่าตัดตาเรียบร้อยแล้วเพราะว่าปัจจุบันโควิดอะไรด้วยใช่ไหมงานรับจ้างร้องพงร้องเพลงมันก็ไม่มี จำได้เราเคยนำเสนอข่าวนี้ไปด้วย
ล่าสุดเราเจอนะฮะเราไปเห็นเฟซบุ๊กก่อนนะครับ
นี่ฮะทุเรียนเยอะเลยนี่ครับได้โพสต์เอาไว้นะครับในเฟซบุ๊คส่วนตัว
เมื่อยี่สิบห้าพฤษภาคมบอกว่าตอนนี้โควิดระบาดผมไม่มีงานร้องเพลง
เลยผันตัวมาเป็นพ่อค้าขายทุเรียนถ้าใครอยากอุดหนุนผมมาได้เลยครับ
อยู่ปากซอยจรรย์สนิทวงสิบเก้า ต่างจังหวัดก็ส่งนะครับ
นี่ฮะคุณอาแสงสุรีก็โพสต์ภาพลุยสวนไปเลือกทุเรียนหมอนทองมาขายด้วย
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี ไปหาคุณอาแสงสุรีหน่อย
ไปอุดหนุนทุเรียนกันหน่อยนะครับ นี่ฮะคุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราไป
ดูผอมไปหน่อยนะช่วงนี้คุณอาแสงสุรีแต่ใบหน้าก็ดู
มีความหวังกับการมาเป็นพ่อค้าขายทุเรียนในช่วงเวลานี้นะฮะ

โด่งดัง ยังไม่มีรถขี่หลายปีที่ผ่าน
มา หิ้วกระเป๋าเดินจนรา ใส่เสื้อลา
เททา เลยมาขายทุเรียน ช่วงนี้ก็โควิดลง
รักษา ของเราเนี่ยครับก็เลยไม่มี รายได้อะไรครับอยู่บ้าน
คุณอาแสงสุรีบอกว่าตั้งแต่เป็นข่าวมาช่วง
ที่พี่บินบรรลือฤทธิ์ไปเยี่ยมไปดูแลเนี่ยคนก็ช่วยเหลือมาเยอะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยยืนยันว่าไม่ได้เปิดรับบริจาค
ไม่ขอรับบริจาคอะไรทั้งสิ้นนะครับแม้เงินในบัญชีตอนนี้แทบไม่เหลือสักบาท
แต่ก็จะทำมาหากินด้วยเนี่ยฮะไปรับทุเรียนมาขายนะครับ
อยู่ปากซอยจรรย์สนิทวงสิบเก้าใครแวะไปแวะมาแถวนั้นก็แวะไปอุดหนุนกันได้
ส่วนตาตอนนี้เนี่ยคือข้างนึงเนี่ยยังมองเห็นอยู่หกสิบเปอร์เซ็นต์
อีกข้างหนึ่งตอนนี้ก็ไปผ่ามาเรียบร้อย สู้ชีวิตกันไป
เป็นกำลังใจนะคะ ขอให้ขายดีดีค่ะครับ